เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่หนุ่มวัยสี่สิบปีคนหนึ่งเขางงมาก
ผมผิดอะไร ขับรถมาอยู่ดีๆพี่ก๊อฟ อืม ครับ
เจอผู้หญิงท่านหนึ่งอยู่ริมถนนโอ้โหหยิบรองเท้ามาปลาใส่รถ
แล้วก็ชี้หน้าแล้วก็ด่าเอะอะโวยวายแบบนี้ค่ะ
ไม่ไม่คุณคว่างรถผมทำไม
เป็นใครกัดกู
นี่ค่ะพี่ก๊อฟดูสิ แต่ดูทรงแล้วก็เหมือนไม่ปกตินะเนอะ
อุ้ยดูเดือดนะ เป็นใครขับรถอยู่นั่นแหละ

ตัวหนุ่มคนที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็งงเหมือนกันว่าอ้าว
คุณพี่ผู้หญิงผมผิดอะไรผมขับรถตามถนนมาอยู่ดีแล้วจู่
เอารองเท้ามาปลารถผมมาชี้หน้าด่าผมแบบเนี้ยผมงงสิคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัย
บนถนนสายสูงเม่นเด่นชัยค่ะผู้หญิงวัยกลางคนคนนี้คนนี้ชุดดำ
คนนี้เขาก็เดินเอะอะโวยวายแล้วก็มีการคว่างปลาสิ่งของ

ดูนายหนุ่มวัยสี่สิบปีผู้เสียหายท่านนี้เขาบอกว่าวันนั้นนะ
กำลังขับรถจะไปทำงานในพื้นที่ลำปาง ระหว่างขับรถอยู่จู่
ผู้หญิงคนนี้ค่ะไม่รู้มาจากไหนเดินเข้ามาหยิบรองเท้ามา
แล้วก็ปลารองเท้าใส่รถเขาจนเสียงดังเขางงก็เลยเดินลงไปถาม
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้อย่างที่เห็นปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขาพูดคุยไม่รู้เรื่องค่ะ
มีแต่ตะโกนเอะอะโวยวายเสียงดังไล่ด่าไล่ด่าไม่ใช่ด่าแค่เขานะคะ
ยังด่ารถแล้วก็ด่าคนอื่นที่ผ่านไปมาด้วยทีนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
มีข้อมูลว่าผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
มีลักษณะพฤติกรรมในการก่อเหตุแบบนี้บ่อยครั้ง
ที่ผ่านมาก็จะมีคนโดนลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน

วอนเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบแล้วก็ดูแลหน่อยค่ะ